เธอเข้ามาก็ชากหัวใจ
กัน อยากจะสานสัมพันธ์

นาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุด

องตาเป็นมัน พร้อมกับส่ง
สัญญาณว่าฉันชอบเธอ
แต่แล้วฝันฉันก็สลายไปในพริบตา
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้
เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้ว
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียว
เดินเพียงคนเดียว
ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว โอ้

เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามา
จับมือเธอแล้วเดินจากไป
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ

อยากที่จะดึงกลับแล้ว
จำเป็นต้องขัดใจตัวเองขัดใจตั
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ

อยากที่จะเดินกลับแล้ว
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
น้อยๆไป
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
โอ้
สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดคุณผู้ชมครับ

เจอเจอกับเราสองคนเป็นประจำแบบนี้วันอาทิตย์บ่ายสองโมง
วันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวค่ะบอกเลยว่าแต่งตัวพร้อมมาก
โอ้โหดูวันนี้น้องใบตองจะคึกคักเป็นพิเศษ
ได้เจอผู้ชายแถมอยู่ในเครื่องแบบตายเลยใช่ไหม?
ใช่ยิ่งขาสั้นนะกางเกงสีดำสีน้ำเงินเมื่อวานเป็นลูกเสือ

คุณผู้ชมครับวันนี้เราไม่ได้มากันสองคนเรามากันเพียบเลยครับ
เหล่าบรรดาทหารใหม่นะครับกองบินทหารอากาศโยธินกองบิน สี่สิบ
พิศนุโลกตอนนี้อยู่กับเราแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกันหน่อยครับ
ผมพลทหารอภิสิทธิ์แก้วพึ่งครับ นี่เป็นไงดูเข้มแข็งนะ อะ คนนี้โอ้โหเป็นพลทหารมือกีตาร์ คนต่อไปครับอืม ครับผมพลทหารอเนกใจศรีครับ ครับผมอืม
สวัสดีครับ ผมพลทหารนรกรทัพละครับ นี่อะคนสุดท้ายนี่คนนี้แม่ยกเยอะ สวัสดีครับ ผมพลทหารณัฐพัฒน์ ห้วนสกุล

เป็นเช่นไร รู้ในความหมายของน้ำตา
และแม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลา ไม่ใช่ความผิดของใคร
แค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจในความรัก

น้ำตาแบบเออตรงนี้แล้วอะ

ชอบเพลงสตริงครับแต่อยากได้

ได้ฉันขอเพลงหนึ่ง แปลกดีเหมือนกันลองฟังดูครับ
อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอให้ทุกวัน
แล้วมีระยะทางที่มันกันเราไว้
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน
เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก็หลับฝัน
หากเธอเหงาไว้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ
โอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นแนวสตริงนะแอดดิฉันเข้าใจ
อีกนิดนึงน่าจะได้เสียงของพี่ติ๊กชิโร่ด้วย
อ๋ออย่างนี้เลย
ฉันขอข้ามไปฝั่งพระเอกลิเกก่อนได้ไหม
โอ้โหได้เลยคนนี้เขาบอกว่าแม่ยกนี่ตามไปถึงค่ายเลยเหรอครับ

ก็มีบ้างครับ ครับผม มีบ้างใช่ไหมคะงั้น ขอเพลง แบบอ้อนแม่ยกอ้อนลิเกหน่อยได้ไหม คะ มีบ้างเหมือนกัน ครับนี่
ไม่รอช้าแล้วไป ฟังกันเลยครับ ค่ะ ฟังเลยค่ะ
คุณนายคุณนา
มากันไม่น้อย น้องแบงค์ไม่ค่อยมีเสน่ห์
ช่วยอารีช่วยโอบอุ้ม ให้ดังแหวกกลุ่ม ลิเก

สะท้อน โอ้โห สุดยอด เสียงทรงพลังมากลูกคอ สิบแปด ชั้นครึ่งกว่าๆเหมือนคอนโด เออถูกต้องแต่ว่า โอ้โหสุดยอด สุดยอดทั้งสี่ท่าน ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปเป็นยังไงกดไลค์ อ่าที่มาที่ไปของการที่เรามารวมกันทั้ง ห้า คน ขออนุญาตนิดนึงนะใบสูงๆเลยฮะ อ่ายกเลย
ฝึกเสร็จก็มารวมตัวกันหลังจากก่อนขึ้นนอน

ฝึกเหนื่อยมาแล้วก็ ผ่อนคลาย
ใช่ครับกิจกรรมนันทนาการประมาณนั้น รีแลกซ์
ใช่ครับ แล้วก็จานุก็เป็นคนแนะนำ ค่ะ
บอกว่าใครร้องเพลงได้ ลุกขึ้น อืม
ทีนี้ก็เลยลุกกันเพียบเลยได้มาสี่คน
ใช่ครับ สี่คนเลยคนละ
คนสี่หนุ่มสี่แนวแล้วก็มารวมตัวกัน

แล้วก็มีการอัดคลิปลงในโซเชียล
ตอนนี้แบบโอ้โหได้รับกระแสตอบรับเยอะมากรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปถึง
ตกใจเนอะ ตกใจมากครับว่าทำไมถึง

เนี่ยคลิปอย่างในภาพนี้เลยโอ้โห

เขาเป็นทหารฝึกทหารใหม่นะ
วันนี้เรามาเราจัดไฟให้แล้วนะจ๊ะ
ได้เห็นนี่ตัวจริงแต่ละคนหน้าตาใสหล่อทั้งนั้น
คมเข้มด้วยผ่านการฝึกฝนมีระเบียบวินัย
ขนาดยืนคุณค่ะเขาไม่กล้ากระดิกตัวเลย
นี่ฉันก็มาแบบเต็มเป็นบอยแบนมาก
ถึงบอกไงว่าจะต้องมีแดนเซอร์เข้าใจไหมจุดนี้
พูดถึงการติดตามผลงานของเราหน่อย
ไปติดตามกันได้ทางช่องหนังทางไหนได้บ้างครับเนี่ย
ใน Facebook ครับ ก็ติดตามได้ผ่านทางเพจ ค่ะ
กองพันทหารอากาศโยธินกองบิน สี่สิบหก ครับผม
จะมีคลิปต่อไปออกมาใช่ไหมพูดแบบนี้

แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราทิ้งท้ายเบรกนี้กันไป
กับอีกหนึ่งบทเพลงจากเหล่าทหารนะคะ
เพลงที่มีชื่อว่ากลับตัวกลับใจ
แต่ว่าเรื่องราวความสนุกยังไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
อยากกลับตัวกลับใจ
อยากเป็นคนที่ดีพอ
แต่จะขอให้เธอจงรอได้ไหม
เคยได้แต่คิดปล่อยให้
ชีวิตเสเพลง
เคยแต่ทุ่มเทเวลาให้คนมากมาย
ไม่เคยจะคิดอยากมีชีวิตเพื่อใคร
แต่ในวันนี้จะมีไว้เพื่อเธอ
อยากกลับตัวกลับใจอยากเป็นคนที่ดีพอ
แต่จะขอให้เธอจงรอได้ไหม
รอฉันคนนี้
อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉัน
เพราะเธอคือคนสำคัญบอกเลยไม่ต้องเก่งใจเอง
อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มา
เข้าใจไหมไม่มีอะไรที่มันมากไป ที่
กับคนที่เป็นหัวใจของฉันคนนี้
ไม่มีอะไรที่มันมากไป
ตามคนที่เป็นหัวใจ ของฉัน คนนี้ของฉันคนนี้
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ร้านเปรยวนเนี่ยขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นอาหารที่อร่อย
ในเรื่องของอาหารพื้นบ้านนะครับ
กล้ามคนที่เป็นหัวใจของฉันคนนี้